ต่อกันที่คนหล่อใจบุญอีกหนึ่งคนก็แล้วกันนะคะ
คุณเจมส์จิรายุค่ะก็ว่างจากงานละคร
เจียดเวลาจากงานละครนะคะมารับงานการกุศลหน่อยละกันนะคะ
นี่มางานนี้เลยไปร่วมเตะบอลค่ะการกุศล
ร่วมกับพระเอกรุ่นพี่นะคะอย่างคุณเกรทวรินทร
เพื่อสมทบทุนช่วยเหลือบ้านเกิดของหนุ่มเกรทค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวค่ะก็รู้สึกยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลืองานการกุศลครั้งนี้นะ
แล้วก็ในอนาคตค่ะเจ้าตัวก็ตั้งใจจะผุดโครงการแบบนี้แหละ
เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสจังหวัดพิจิตรบ้าน
บ้านเกิดของตัวเองเช่นกันค่ะ
แล้วก็เลยชวนแบบพี่น้องนักแสดงไปด้วยกันอะไรอย่างนี้
ก็มีแบบพวกพี่เก๊ก็เป็นตัวตั้งตัวตีอยู่แล้วที่หล่มศักดิ์ที่บ้านเขา
แล้วก็มีแบบพวกพี่บอยพี่เป๊กพี่อะไรอย่างนี้ครับ
ก็ร่วมแบบเหมือนกับไปเตะบอลกับคนที่นู่น
ผมไม่อยากทำอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ผม ติดในเรื่องของเวลาที่ต้องถ่ายละครอะไรอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวหลังหลังจบละครนี้ตอนนี้เดี๋ยวกำลังพยายามคิดหาวิธีการหรือว่าทำยัง
คือเห็นแบบนี้แล้วก็ดีใจมากเลยนะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยนะคะ
ก็มาจากหลากหลายจังหวัดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
โด่งดังแล้วเราเป็นกระบอกเสียงแล้วใช่ไหม

แล้วยิ่งเขาลุกขึ้นมาทำความดีแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของสังคมแล้วกันนะคะ